นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
บอกเลยว่าเสพติดมากกับการดูคลิปของเจ๊เป่าทุกวันนะ
ต้องดูทุกวัน หลายคนเป็นแฟน

ด้วยความที่เสื้อผ้าหน้าผมเยอะ

กระเป๋าแบบเนี้ยไปเห็นมาจากใครแถมตอนนี้นะ
เสื้อผ้ากระเป๋าเต็มบ้านไปหมดแล้วคุณแม่ก็น่ารักนะ
ขอแบ่งไปบริจาคให้กับเด็กคนอื่นด้วยค่ะ
คือจริงมีเยอะมีเยอะเพราะว่ามีคนให้มา
ทั้งตอนวันเกิดเป่าด้วยแล้วก็คนนั้นคนนี้ส่งให้มา
อะไรอย่างนี้ก็จะมีเยอะเราก็พยายามทยอยใส่
แล้วก็อันไหนที่ไม่ใส่เราก็พยายามคัดเดี๋ยวเราก็ว่าจะเอาไปบริจาคด้วย
มีหลายอย่างที่เราเคยเอาไปบริจาครอบนึงแล้ว
แล้วก็ครั้งนี้เราก็ยังคัดเลือกอยู่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็อยากใส่ให้ครบนะให้คนที่แบบเขาให้มาแล้วเขาแบบ
ได้เห็นได้ชื่นใจอะไรอย่างนี้

ตอนนี้มีสามสี่ใบกระเป๋าก็คนอื่นให้มาแม่ไม่ได้ซื้อ

แล้วเขาเลือกเองนะอย่างวันนี้เขาเลือกเองเขาอยากได้สีเหลือง

ก็เลยงงว่าเขาไปจำท่าพวกนี้มาจากไหนคงเห็นพี่เอ
คุณ เออน่ารักนะแต่อย่างหนึ่งได้ไหมมีอะมีไม่ดูแลทรงผมให้เปาเลยอะเป๋เบี้ยว ขนาดนั้นเมื่อกี้โอ้ โหเปียกด้วยนะ คะคุณ เออส่วนเรื่องที่สาวกุ๊บกิ๊บนะคะจะพาน้องเป่าเปาเนี่ย ย้ายไปอยู่ที่ประเทศจีน เป๊ะเลยท่าเนี่ยเป๊ะเลยดิฉันดูมาแล้วอ๋อเปียกด้วยเปียกด้ว ย เปา ร้อน อืม

อย่านะอย่าเอาเป่าของฉันไป

แต่ก็ไม่ได้ไปอยู่ถาวรนะคะเอออยากจะให้คุณลูกสาวด้วยนะ
อยู่ใกล้คุณพ่อมากขึ้นค่ะก็เตรียมเล็งหาโรงเรียนไว้ด้วยเหมือนกันนะ
ตั้งใจจะเลือกโรงเรียนที่เน้นเรื่องภาษาค่ะ
โดยเฉพาะภาษาจีนตามบ้านเกิดของคุณพ่อบี้เลยค่ะ
ดูไว้สามทางเลือกก็มีโฮมสกูลมีเรียนที่จีนแล้วก็มีเรียนที่ไทยก็กำลังกำลังเลือกเลือกคุยกันอยู่
ตอนนี้จะเริ่มไปมาแล้วไปมาแล้วก็ลองดูว่าอยู่นานหน่อยซินานหน่อยโอเคไหมอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่เวิร์คไม่โอเคคิดถึงส้มตำมากก็ไม่ไป
ก็อยู่ที่ลูกด้วยว่าลูกแบบโอเคไหมแต่ว่าหลักคือเราก็อยากให้ลูกอยู่ใกล้พ่อ
จะเป็นนานาชาติกับโรงเรียนทางเลือกก็กำลังดูอยู่เพราะว่าเปล่ายังไงก็ต้องเรียนภาษาจีน
ใช่เขาก็ต้องเรียนเพราะว่ายังไงเขาก็คิดว่าเขาก็ต้องแบบมีไปไต้หวันบ้างอะไรบ้างเขาก็ต้องใช้ภาษาเยอะเหมือนกัน เออ
เด็กสมัยนี้นะคะ นอกจากภาษาไทย ภาษาอังกฤษแล้วต้องมีภาษาภาษาที่สามก็คือภาษาจีนนั่นเองนะคะ
ที่สำคัญจะได้คุยกับคุณปู่คุณย่ารู้เรื่องด้วย
เจนนี้เขาต้องมีประมาณสามภาษาขึ้นไปอยู่แล้วนะคะแต่ว่าแฟนเนี่ยสิ
อย่างดิฉันเนี่ยตอนที่เห็นคุณกุ๊บกิ๊บออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกตกใจมาก
อยากจะเข้าไปเม้นถามมากว่าเฮ้ยไปจริงเหรอแต่ก็ไม่ได้เป็นการไปอยู่ถาวร
เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณบี้ทัศภาคเนี่ยเขาไปเซ็นสัญญากับทางจีน
เพราะฉะนั้นเป่าจะต้องห่างคุณพ่อเป็นปีมันไม่ได้ไงลูกยังเล็กเขาก็ยังรักอยู่
อะไรรู้ไหมที่แบบว่ากุ๊บกิ๊บตัดสินใจว่าจะไปอยู่นะมีเหตุการณ์อะไรว่าที่แบบเห็นรูปคนที่แบบหล่อๆอะเออแล้วก็เรียกว่าป้า ป้า ป้าตลอดเลยนะคะคุณ ยังไงป๊า ป๊า
ยังไงแฟนคลับรอได้อยู่แล้วนะคะส่งรูปมาให้ดูก็พอแล้ว